มันเพิ่งลากสั่งเลย

มึงไม่ดูน่ะ
ได้แล้วได้แล้ว เอาเนี่ย เออนี่มือ

ยปูหน่อยหนีบมือ
ไหนมาดูดิคุณนอนมาดูก่อน
เออ นี่ล่ะ งูหายเลยมึง ไหนเออโชว์กล้องก่อน
อ
ไงพอดูเดี๋ยวช่วยก้องก่อน
เลอะแล้ว
ก็ยัง
แล้วมันจะมีกล้องกับพักปูเนาะ
เออเอาสู้สู้กล้องจังหน่อยดิ ครับครับ ครับ

กันนะ ทอดกินเอาไป ทอดกินครับ
ลาไหนมาหาครับ เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ครับ